คุณผู้ชมคะมาดูสถิติเกี่ยวกับเรื่องร้องเรียนการทำศัลยกรรมกันหน่อยนะคะ
รองเลขาธิการแพทยสภาออกมาเปิดเผยตัวเลขนะคะ
ข้อมูลของเรื่องร้องเรียนในปีที่แล้วปี สองพันห้า
มีเรื่องร้องเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เรื่อง
เป็นเรื่องของการทำศัลยกรรมเพียงเก้าเรื่องเท่านั้น

แต่ทางแพทยสภาก็ออกมาเตือนว่าก่อนที่จะตัดสินใจทำศัลยกรรม
ควรที่จะตรวจสอบข้อมูลให้รอบด้านอย่าหลงเชื่อคำโฆษณาค่ะ
พลอากาศตรีในแพทย์อิทธพรคณะเจริญ
รองเลขาธิการแพทยสภา เปิดเผยว่าการทำศัลยกรรมความงาม
เป็นความชอบส่วนบุคคลสามารถทำได้
แต่ขอให้พิจารณาความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นรอบด้าน
อย่าหลงเชื่อโฆษณาอวดอ้างรักษาเกินจริง
ควรศึกษาข้อมูลผลกระทบที่จะตามมาก่อนตัดสินใจ
และเลือกแพทย์รวมไปถึงสถานพยาบาลที่ได้มาตรฐานขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้อง
ส่วนกรณีการร้องเรียนจากผู้ได้รับผลกระทบ
จากบริการทางการแพทย์ในปี สองพันห้าร้อย
แพทยสภามีสถิติการร้องเรียนการบริการการผ่าตัดการทำแผล
และการรักษาของแพทย์จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน
แบ่งเป็นปัญหาศัลยกรรม เก้า คน
และเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานเสริมความงาม หนึ่งร้อยห้าสิบ เรื่อง
จมูกเบี้ยวสันจมูกเอียงเป็นต้นนะคะ
และดำเนินคดีคลินิกเสริมความงามที่ฝ่าฝืนการโฆษณา เก้าสิบห้า คดีในปีที่แล้ว
การว่าธุรกิจทางการแพทย์และความงาม
จะเป็นธุรกิจเด่นครองอันดับหนึ่ง

เนื่องจากกระแสการรักสุขภาพและความงามของประชาชน
จึงมีความเสี่ยงต่อการฉกฉวยโอกาสของผู้ประกอบการ

ทั้งหมอเถื่อนสถานพยาบาลเถื่อน
และผลิตภัณฑ์ความงามที่ไม่มีคุณภาพ
ดังนั้นประชาชนควรตรวจสอบมาตรฐานของสถานพยาบาลเสริมความงาม

ทางด้านสถานที่ผู้ให้บริการ
เครื่องมือแพทย์และเวชภัณฑ์เพื่อความปลอดภัย
หากพบสถานพยาบาลที่ไม่ได้มาตรฐาน
สามารถแจ้งได้นะคะที่สำนักสถานพยาบาลและประกอบโรคศิลป์
ส่วนกรณีบุคลากรและแพทย์ก็สามารถแจ้งได้ที่แพทยสภาค่ะ